ติดดินติดดินแบบว่านั่งลงไปกองกับพื้นเลยค่ะหรือว่าติดดินแบบ

ตอนแรกอะนึกว่าเขาถ่ายละครพี่แจ๊ค เปล่านี่ขายจริงนะคะ นี่คือคุณโกโกศินทร์นั่นเองค่ะ เป็นรูปไว
ดูจากแผงของโกศิลป์นะคะนี่น่าจะเป็นแบบแผงแบบมินิมอล
เป็นผลผลิตเล็กน้อยจากสวนนะคะก็มีตะไคร้ใบมะกรูด
กลมๆนั่นคือลูกขนุนนะคะ ภาษาอีสานบอกบักมี่บักมี่อยู่ทั้งคูน นั่นค่ะ บักมี่
สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าเอ๊ะพ่อค้าหล่อคนนี้มาทำคอนเทนต์หรือเปล่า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
ลองไปส่องไอจีของคุณโกนะคะไม่ได้มีเพียงแค่รูปนี้คุณผู้ชมที่ทำให้คุณโกแล้วก็เป็นหนุ่มไทยบ้านค่ะ
แกงทอดโอ้ยเห็ดได้ทุกอย่างครบเครื่องจริงคือเขาเป็นคนบ้านอยู่แล้วอะ
คือปกติเราก็จะเห็นเขาเล่นละครแบบว่าแนวอีสาน
คือเขาไม่ใช่คนกรุงแล้วเขาเป็นอแดปแบบว่าจำแรงตัวเป็นคนหนุ่มอีสานนะ
เขาเป็นคนอีสานอีหลีหรือจะเป็นแนวแบบรถกับข้าวเข้าไปนะคะ
หนุ่มโป๊ทำได้ดีไม่แพ้พ่อค้ารถพุ่มพวงเลยจ้ะถือไมค์จังสี่ไปเลย แล้วอย่างหล่อพี่แจ๊คดู
แล้วสำเนียงแบบ original อีสานจริงๆ เป็นจังสายไปฟังคลิป เนี่ยค่ะ กบเขียด ผักส้มก็ มี

แล้วก็ยังรับงานแสดงอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเขา